คือมันสะเทือนขวัญจริงผมว่าไม่ใช่แค่วงการศรีกากีนะครับ
ท่านรองแต้มครับประชาชนได้ฟังก็รู้สึกว่ามันมีอะไรมัน

ก็ตำรวจยังถูกยิงไง มันก็จะไม่สะเทือนขวัญได้ยังไง
แล้วประชาชนตัวดำจะอาศัยใครอะ

กำนันเรียกตำรวจมาโอ้โหยี่สิบกว่านาย เพื่อมางานเลี้ยงประจำเดือน

พวกผู้ใหญ่บ้านกำนันไม่ใช่ทุกคนนะครับ
หรือผู้มีอิทธิพลเนี่ย อันหนึ่งเนี่ย
ลูกพี่บางทีเป็นนักการเมือง
พอเป็นนักการเมืองพวกนี้ก็จะสร้าง
ผู้เป็นอิทธิพลเป็นผู้กว้างขวาง
พอเป็นผู้กว้างขวางเสร็จเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐต่างไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียว
ก็จะวิ่งเข้าไปหาเขา เพื่ออาศัย อ่า
ในการสนับสนุนให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ
เพราะก็ถือว่าลูกพี่อาจจะเป็นสอสอเป็นรัฐมนตรี
หรือเป็นฝ่ายรัฐบาลด้วยยิ่งดีใหญ่
พวกนี้ก็ต้องเข้ามาหาผู้มีอำนาจกว้างขวาง
และถ้าเกิดผู้มีอำนาจและกว้างขวางนี่มีเงินด้วย ทำธุรกิจด้วย
มันก็บวกสองเด้งไง มันถึงเข้าไปหากันถึงต้องไปกินกันไง
พอไปกินเนี่ยมันก็ได้สองมุม
มุมหนึ่ง เจ้าที่ตำรวจก็ได้ อาจจะได้มีการวิ่งเต้น
เพื่อได้รับผลประโยชน์
อันหนึ่งไอ้ผู้กว้างขวางนี่ก็ได้บารมีไง
โหดูข้ารายการมาสู่ฮกเขาใช่ไหม
มันก็เลยเป็นงานที่เนี่ยต้องกินเลี้ยงต้องโชว์พาวอะไรกันต่าง
คือใครใครเห็นก็ก็เกรงว่าเรามี
เก้งบารมีโอ้โหขนาดตำรวจยังมาเนี่ย ดูกำนันนกดิ
เลี้ยงทุกเดือนตำรวจมาเต็มบ้านทุกเดือนอย่างนี้
แล้วไปไหนทำผิดกฎหมายอะไรก็ไม่ถูกจับตำรวจช่วยเหลือกันอย่างเงี้ย
ทุกคนก็เกรงกลัวบารมีก็เลยกว้างขวางขึ้นมาเรื่อย
คือมันเหมือนกับมันโยงกันหมดใช่ไหมครับ
ถ้าฟังจากรองแต้มอย่างตัวตัวกำนันนก
ครับ อาจจะมีใครที่เป็นลูกพี่
ลูกพี่อีกเกิดใหญ่ในใหญ่ในบ้านเมืองอะ
ครับไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวทุกหน่วยมีเยอะแยะอ่า
ก็เข้ามาหาเพื่อให้ให้ให้กำนันเนี่ยไปฝากอีกที
กำนันนกก็มีธุรกิจอีกจะก่อสร้างจะรถบรรทุกอะไร
มันก็ พันมันพัน ไปเสริม และที่สำคัญนักการเมืองบางคนต้อง
ศัยไอ้กำนันนี่อีกเพราะกำนันอาจจะกว้างขวางในการ หาส่งหาเสียงอีก
มันก็เจือสมกันหมดไงมันก็เลยกลายเป็นผู้กว้างขวาง

แต่มันจะใหญ่ถึงขนาดแบบโอ้โหแบบไม่พอใจ
ตำรวจส่งซิกอะไรลูกน้องยิงตำรวจตายอย่างนี้มัน

เขาเด็กไงเด็ก เด็กสามสิบสี่เนี่ย สามสิบสี่อายุสามสิบสี่
ว่าความอหังกาหรือความที่ คน สนับสนุนอะไรเยอะแยะเนี่ย
เขากลายเป็นเหมือนเขามีอำนาจ
เขามีเขาถึงว่ามีเขามีอำนาจเขาจึงอหังการ
ผมถามว่าคุณคุยทะเลาะกับตำรวจ

เลาะกับตำรวจ ทุบโต๊ะกับตำรวจเนี่ย
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมถามว่าคุณกล้าไหมทุบโต๊ะต่อหน้าตำรวจด่าชี้
ตำรวจเนี่ยถ้าเป็นผมเดี๋ยวผมยิงตายเหมือนกัน
ใช่ไหมก็มึงก็ไม่ให้เกียรติเขาอะ
คือความอหังการตัวเนี้ยลูกน้องก็เห็นไง
ลูกพี่กูใหญ่กูไม่กลัว
มันก็เป็นประเด็นที่ให้ลูกน้องมายิงไงตำรวจนี้ได้
ใช่ไหมนี่นี่คือหลักการและเหตุผล ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวัน
จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ